หายไปสาม เป็นเด็กสองเป็น สุนัขหนึ่ง อืมค่ะ อา อ่า
หายออกจากบ้านไปผู้ปกครองก็เป็นห่วงสิ
ไปแจ้งตำรวจเลยตำรวจสัตหีบช่วยตามหาหน่อยจะเจอไหม
อะ แล้วกินข้าวกันยัง แล้วพาน้องมาอย่างนี้แล้วจะกินข้าวยังไงเนี่ยนะ
คนละขวดกินแล้วเบื่อติดคอเลย
เจอแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่ไงสามที่หายไป เด็ก อืม ค่ะ
หกขวบคนหนึ่งแปดขวบคนหนึ่งแล้วก็สุนัข
ซึ่งไม่ทราบอายุครับอีกตัวหนึ่ง เออตำรวจ นั่นน่ะสิหายไป ค่ะ เออ ทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ
คุณผู้ชม เขาเป็นห่วงกันมาเจอเอาตีหนึ่งอะพี่น้ำแข็ง แล้วรู้ไหมเขาเป็นห่วงกันเนี่ย
คือตำรวจก็รับแจ้งมาจากผู้ปกครองครับว่าทั้งหมดเนี่ยหายออกจากบ้านไป
ตำรวจบอกมาเจอโอ้โหสภาพอิดโรยเลยนะ ทั้งเด็กทั้งหมาเนี่ยดูหิวข้าวเลย
ตำรวจสายตรวจสองนายก็เลยเข้าไปพูดคุยแล้วก็ปลอบครับ
ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้กินประทังหิวไปแล้วก็พาเด็กทั้งสองคนกับสุนัขอีกตัวหนึ่งขึ้นกระบะสายตรวจ
แล้วก็มีผู้ปกครองมารอรับกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ
พ่อแม่เด็กเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องออกไปเดินเล่นนอกบ้าน
จูงไอ้หมาขาวตัวนี้ไปด้วย แล้วก็หายตัวไป อ่า
ทางบ้านก็ตามหาหาเท่าไหร่หาไม่เจอสิก็เลยมาแจ้งความสุดท้ายหาเจอจนได้
ก่อนจะเดินทางกลับคุณพ่อคุณแม่ก็ขอบคุณตำรวจใหญ่เลย
แล้วก็สัญญาครับว่าหลังจากนี้จะดูแลลูกอย่างดีแล้วก็รอบครอบกว่าเดิม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจทั้งสองนายที่ออกปฏิบัติการตามหาทั้งสามจนเจอนี่
ตอนให้ข้าวเอาข้าวมาให้น้องเขากิน พูดชื่อซะหน่อยครับตำรวจสองนายคือสิบตำรวจเอกวิวัฒน์คำศรีครับท่านเป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.อ่า สัตหีบ อีกท่านหนึ่งคือสิบตำรวจตรีจักรีคำพิบูลเป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.